สภาพอากาศที่แปรปรวนในหลายพื้นที่ไม่เฉพาะในไทยนะครับ
แต่ว่าเกิดขึ้นทั่วโลกในขณะนี้
คงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ

ซึ่งล่าสุดก็มีองค์กรของอังกฤษครับที่ได้เก็บข้อมูล
ประเมินว่าประชากรกว่า หนึ่งพัน ล้านคนในหลายเมืองทั่วโลก
โดยเฉพาะเมืองชายฝั่งในเอเชียนั้นมีความเสี่ยงสูง
ที่จะได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเมือง
ในปี สองพันหกร้อยสาม หรือว่าอีก สี่สิบสี่ ปีข้างหน้า
โดยผลการศึกษานี้ก็นำเสนอโดยคริสเตียนเอดองค์กรการกุศลในอังกฤษนะครับ
ระบุถึงผลพวงของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศจากภาวะโลกร้อน
รวมถึงการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคมของเมืองต่างทั่วโลก
โดยจากการจัดอันดับของคริสเตียนเอดพบว่าเมืองที่มีประชากรมีความเสี่ยง
เฉินน้ำท่วมมากที่สุด แปด อันดับแรกนั้นอยู่ในเอเชีย
โดยอันดับที่ หนึ่ง แล้วก็ สอง ก็คือเมืองเกากาตาแล้วก็มุมไบของอินเดียนะครับ
ขณะที่ในอาเซียนเมืองที่มีความเสี่ยงมากที่สุด
จากการจัดอันดับก็คือนครโฮจิมินของเวียดนามอยู่ในอันดับที่ ห้า
ส่วนกรุงเทพมหานครของไทยตามมาในอันดับที่ เจ็ด
ตามด้วยนครย่างกุ้งของพม่าในอันดับที่ แปด
และอันดับที่ สิบ ก็ยังอยู่ในอาเซียนนั่นก็คือเมืองไฮฟองของเวียดนาม
เขียนรายงานฉบับนี้เปิดเผยนะครับว่าสาเหตุที่หลายเมืองในเอเชีย
ติดอยู่ในอันดับต้นของเมืองที่มีความเสี่ยงเกิดน้ำท่วม
ก็เป็นเพราะว่าเมืองเหล่านี้เป็นเมืองใหญ่มีประชากรมาก
แล้วก็ตั้งอยู่ใกล้แนวชายฝั่งทำให้ความเสี่ยงที่จะเกิดความเสียหายจากน้ำท่วม
ผลพวงจากระดับน้ำทะเลที่เพิ่มสูงขึ้นก็ยิ่งมีมากขึ้น
โดยรายงานฉบับนี้ยังแนะนำด้วยนะครับว่าทั่วโลกควรหันมาใส่ใจ
กับการแก้ปัญหาโลกร้อนให้มากขึ้นครับ